ความในใจของคุณเบนเรสซิ่งนะคะต้องบอกว่าเป็นการเปิดใจ
ครั้งแรกผ่านรายการบันเทิงไทยรัฐของเรา หลังจากที่ได้รับ
อิสรภาพเลยล่ะค่ะซึ่งก็มีกระแสข่าวในโลกโซเชียล
ลูกชายน้องเลสซิ่งหลังจากที่ได้เจอกันนะคะ
ก็มีภาพน่ารักระหว่างคุณพ่อคุณลูกออกมาให้เห็นกันตลอดอย่างภาพนี้แหละค่ะ

ด้วยความที่อยู่ในเรือนจำกันมานานนะคะ
ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะคะ
พร้อมกับพูดแซวตัวเองเหมือนกันนะคะว่า
ลูกชายโตมาเนี่ยหน้าตาหล่อไม่เบาเลย

เรสซิ่งอยู่บ่อยพร้อมกับบอกว่า

ส่วนแพลนหลังจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ตั้งใจ

ดูแลลูกอย่างดีเลยค่ะเพราะอยากจะชดเชย

เต็มที่อะครับเผลอแป๊บเดียวคือแบบโต

แล้วก็แบบหล่อมากหล่อมาก

เขาไม่ได้เรียกเบนนะเขาเรียกผมว่าเลสซิ่ง
เพราะว่าเขาเห็นว่าหน้าเหมือนกัน

เราฟิลเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ไม่อยากให้เขาขี่มอไซค์นะ

ก็เดี๋ยวดูว่าเขาชอบอะไรแล้วก็ส่งเสริมเขา

ความสัมพันธ์คุณเบ้นกับสาวแพทย์นี่แหละค่ะ

แต่คุณเบนเลสซิ่งก็บอกว่าจริงแล้วก็เคลียร์ชัดแล้วนะคะ

เหลือแค่การทำหน้าที่พ่อแม่เท่านั้นแหละค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์ของการเป็นสามีภรรยาเนี่ยมัน

เราจะเป็นพ่อแม่ลูกที่ดีต่อกัน
ตัวเขาเนี่ยหากมีใครที่มาดูแลได้

ช่วงนั้นผมไม่สามารถจะมาเติมเต็มอะไรเขาได้เลย

เขาต้องการที่จะมาเติมเต็มสิ่งที่มันขาดหายไป

นะคะก็ทำหน้าที่ของพ่อและแม่

ตอบดีมากเลยเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ
ก็เพื่อลูกนั่นแหละก็เพื่อน้องเรสซิ่งนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ

เพราะฉะนั้นดวงตาก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน